อาจารย์ออสต้องมาแล้วครับ
บุกไปพิสูจน์เลยว่าไอ้บ้านที่ไฟมันลุกพลึบเนี่ยเกิดจากอะไร
คือจะเป็นมุมทางวิทยาศาสตร์หรือว่าศัยศาสตร์
เดี๋ยวมาให้คำตอบกันแต่ว่าไปดูคลิปต้นเรื่องก่อนว่าไฟมันลุกขึ้นมายังไง

ไหน อะ ถึงว่า

กองเสื้อผ้าบ้างในห้องน้ำบ้าง

เป็นบ้านเช่าหลังหนึ่งในซอยวัดลาดประดุก

คุณส้มอายุยี่สิบเจ็ดปีก็เป็นคนเช่าบ้านนะ

ถ่ายไว้เมื่อสามสิบกรกฎาคม

ในบ้านมีรอยไหม้หลายแห่งเลย

ปรินเตอร์แล้วก็ที่นอนด้วยครับ

คุณส้มเนี่ยเอาคลิปนี้ไปให้ช่างไฟมาดูหน่อย

ไม่ได้มีสายไฟอยู่ใกล้เลยครับ
คุณส้มบอกว่าเธอเช่าบ้านมาสองเดือนแล้ว

ไฟไหม้ครั้งแรกที่เจอเนี่ย
ทุ่มของวันที่สามสิบกรกฎาคม

ออกไปทำงานครับแล้วก็เอาลูกคนเล็กวัย
ขวบหนึ่งไปด้วยในบ้านก็เหลือแต่

วัยสิบสองมีลูกชายอายุ

หลานด้วยหลานสาวอายุสิบขวบ

ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ประตูห้องน้ำ
ที่เป็นพลาสติก ทีแรกเธอคิดว่าเฮ
เด็กในบ้านหรือเปล่าคิดว่าเป็นฝีมือเด็กในบ้านครับ
แต่พอถามดูเอ้าทุกคนก็ปฏิเสธ
หลังจากนั้นเนี่ย ไฟมันก็ยังลุกขึ้นอยู่เรื่อยเลยนะคุณผู้ชมตามจุดต่างๆในบ้าน
สาเหตุไม่รู้ที่ไปที่มา เลยลองให้เด็กๆเข้าไปในห้องนอนครับ ปรากฏก็มีไฟลุกจากห้องด้วยทั้งที่ปิดประตูมิดชิดเลยนะ จากนั้นมีไฟลุกขึ้นมารวมแล้วนับนับดู ร้อยครั้งครับ

ยืนยันว่าไม่ได้ไปบนบานหรือทำอะไรไม่ดีเลยนะ
ตอนนี้เธอยังหาสาเหตุทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้
ก็เลยคิดในมุมศัยศาสตร์ไว้ก่อนก็แล้วกัน

ทางช่องแปดเนี่ยนำกล้องไปติดตั้งไว้ อ่า
เราก็ขออนุญาตนำคลิปจากช่องแปดมานำเสนอข่าว

ก็มีแค่แมวเนี่ยแมวทางซ้ายเนี่ยนะ
แมวเดินไปเดินมาเท่านั้นเองครับ

ต่อมาอาจารย์ออสหรือว่ารองศาสตราจารย์ดรวิรชัยพุทธวงศ์
รองจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ย
ไปตรวจสอบครับตามจุดที่มีไฟไหม้แล้วก็ถามเด็กๆด้วย
แต่ยังหาต้นต่อหรือว่าจุดกำเนิดความร้อนไม่ได้เลยครับ
ตอนนี้ทางเจ้าของบ้านไปแจ้งความไว้แล้ว
เจ้าหน้าที่ก็สามารถจะหาลายนิ้วมือแฝงได้

อาจารย์ออสเดี๋ยวจะเอากล้องอินฟราเรดมาติดตั้งเพื่อพิสูจน์ต่อไปครับ

ใช่แล้วฮะฟังอาจารย์ออสหน่อย

พูดผีปีศาจอะไรตามความเชื่อได้เช่นกัน
นะครับแต่ว่าต้องมาดูนะครับว่า

ไฟไหม้ไฟลุกขึ้นมาเนี่ยไม่ได้ใกล้สายไฟ